ดูเหตุการณ์นี้บ้างค่ะหนุ่มม้มที่แม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เครียดเพราะว่าถูกโกงเงินค่ามะเขือเทศเป็นเงินหลักแสนเลยค่ะก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กสั่งลาลูก
จากนั้นใช้น้ำมันเบนซินราดตัวเองนะคะจุดไฟเผาทั้งรถทั้งตัวเองเนี่ย
ก็ตัวเองเสียชีวิตแล้วรถก็ได้รับความเสียหายไปอีกสองคันนะคะ นี่เป็นสภาพซากรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีบรอนทอง
หมายเลขทะเบียน พอพึ่งออ่าง สามหกเก้าหนึ่ง เชียงใหม่ แล้วก็รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นเก่าสีแดงทะเบียน
บใบไม้หกศูนย์สองสามเชียงใหม่ค่ะ รถทั้งสองคันนี้เสียหายนะคะ
หลังจากที่นายธีรวัตรยอดยิ่งหทัยกูลอายุ สี่สิบ ปีหนุ่มมงที่ทำสวนมะเขือเทศ
ราดน้ำมันเบนซินแล้วก็จุดไฟเผาพร้อมตัวเอง
เมื่อช่วงสองทุ่มวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ บริเวณบ้านหลงปงตำบลกองแขกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ขณะนั้นเนี่ยนายธีรวัตรยังไม่ได้เสียชีวิตทันทีแต่ว่าถูกไฟคลอกดำเลยนะคะ
มีอาการสาหัสต่อมาไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
นายสุนทรแสนวังทองผู้ใหญ่บ้านก็เล่าบอกว่านายธีรวัตรก็เป็นลูกบ้าน
บ่นให้ฟังว่าถูกแม่ค้ารายหนึ่งในอำเภอฮอดเหมามะเขือเทศทั้งสวนเป็นเงินหลายแสน
แต่ถูกโกงไม่จ่ายเงินค่ะก็ไปแจ้งความที่สภแม่แจ่ม
แต่ปรากฏว่าเรื่องเงียบจนเกิดมีปากเสียงกันในครอบครัว
ก่อนเกิดเหตุไม่กี่นาทีนายธีรวัตรโพสต์เฟซบุ๊กสั่งลาลูกบอกว่า
ลาก่อนลูกพ่อทุกคนพ่อเหนื่อยเหลือเกินกับคำคน
พ่อรักลูกทุกคนพ่อไปหาแม่ของพ่อแล้วนะ
จากนั้นก็ได้ยินเสียงดังระเบิดสนั่นเลยค่ะพร้อมกับเพลิงไหม้รถลุกโชน
ชาวบ้านช่วยกันไปดับไฟและนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ตอนนี้ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามเงินที่ถูกโกงคืนให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
เพราะยังมีลูกสี่คนที่เมียของผู้เสียชีวิตต้องรับภาระดูแลต่อนะคะ
ตอนนี้ทางครอบครัวเองก็ยังเศร้าสลดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็อยู่ระหว่างจัดงานศพ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสภแม่แจ่มก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบว่ามีถังน้ำมันมีสายดูดน้ำมันตกอยู่ก็คิดว่าเป็นการก่อเหตุฆ่าตัวตายเนี่ยแหละค่ะ
สาเหตุก็เป็นความเครียดเรื่องหนี้สินตอนนี้ยังรอสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานหาข้อสรุปต่อไปค่ะ